ไปดูข่าวใหญ่ของวงการบันเทิงในวันนี้นะฮะ
ก็คืองานแต่งงานของคุณเจนี่เทียนโพสุวรรณ
นางเอกสาวเจ้าบทบาทวัยสามสิบเจ็ดปีนะครับ
วันนี้ก็เข้าพิธีมั่นแล้วก็สมรสนะครับ
กับแฟนนุ่มนะฮะเจ้าเบ่าก็คือมิกกี้นนอัลภาษณป้อมเพชรนะฮะ
แฟนนุ่มวัยยี่สิบสี่ปี
วันนี้ก็ถือเลิกงามยามดีเก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับ
เข้าพิธีมั่นแล้วก็สมรสนะครับ
ก็มีแขกเรือผู้ใหญ่ไปเยอะ
เมื่อสักครู่ก็คุณอภิษฎเวชชาชีวะอดีตนายกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็ไปนะครับ
นี่ฮะคุณเจนี่ยังสวยอยู่เลยนะ

สอดทองมั่นเนี่ยไม่มีการระบุที่แน่ชัดนะครับ
แต่ว่ามีแหล่งข่าววงในของคุณแจ๊กกะรีน
ผู้สื่อข่าวบันเทิงของเราบอกว่า
ก็นับยี่สิบล้านมีแหวนเพชรอีกสี่วง
เรือนหอใหม่ก็กำลังสร้างอยู่ย่านซอยอารีนะครับ
ซึ่งคุณเจนี่ยืนยันว่าไม่ลาวงการนะฮะ
ยังอยู่ในวงการบันเทิงต่อนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็มีผู้ที่เขาไปร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานกันเยอะแยะนะฮะคุณเจนี่บอกว่าจากนี้ไป
ก็ขอให้เรียกเธอว่าเจนี่อัลภาษณป้อมเพชร
ก็มีการให้สัมภาษณ์กันไว้ด้วยนะครับ
ชรครับ คุณแม่เจนนี่ฝากฝังก็บอกว่าให้ดูแลเจนนี่ดีๆครับ แล้วก็ อ่าค่อยค่อยๆคุยกันถ้ามีอะไรนะครับแล้ว
ใจเย็นๆนับหนึ่ง

เขาก็มีพิธีเช้าแล้วก็พิธีเย็น

ตอนค่ำนี่ก็ไม่ได้ให้สื่อมวลชนเข้าไปนะครับ
แต่ว่าบรรดาดาราดังนะครับนักแสดงเพื่อนพ้องของคุณเจนี่

เขาก็โพสต์ภาพผ่านสังคมออนไลน์ต่าง
พร้อมกับติดแฮชแท็กเนี่ยฮะคุณเขมสอน

ค่ะก็เจนนี่มิกกี้นะคะน่าจะเป็นตัวย่อของทั้งคู่นะคะ
แล้วก็เลิฟก็ความรักใช่ไหม

ทุกคนก็ติดแฮชแท็กแบบนี้นะครับ
ณเดชน์ยาย่านี่ก็ไปนะครับ
มากคิมเบอร์รี่นะ

ภาพของช่วงเช้าเนี่ยเขาก็เปิดเผยกันออกมา

คือคุณเจนี่เนี่ยก็เป็นการแต่งงานครั้งที่สองนะฮะ
ก็เมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกก็เคยจดทะเบียนสมรส
กับคุณเอ๋ชนสวัสดิอสวเหม
การเมืองดังที่สมุทรปราการก็เลิกรากันไปนะครับหลังจากนั้นก็มีข่าวว่าไป คบหากับไฮโซหนุ่มกึ้งเฉลิมชัย
แล้วก็เลิกกันไปก่อนจะมาเจอกับหนุ่มมิกกี้นะฮะ

คุณมิกกี้อายุน้อยกว่าคุณเจนนี่สิบสามปีนะคะ อ่าสามสิบเจ็ด

ยอมรับผ่านสื่อว่าเซ็นใบหย่าแล้วนะคะ

ใบหย่ากับอดีตสามีแล้วนะคะ

เมื่อ ยี่สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา

ล่าสุดบอกแล้วว่าจดทะเบียนหย่าแล้วจริง
ก็บอกว่าเป็นการตกลงกันของทั้งสองฝ่าย
มีการพูดคุยกันเรื่องค่าเลี้ยงดู
ส่วนลูกสาวน้องปีใหม่สามขวบนะคะ

ห้า กันยา ตามนั้นเลยใช่ไหมคะ ตาม

ใจหายบ้างไหมคะ
ก็รู้สึกรู้สึกโล่งค่ะ
ข้อตกลงเหรอคะมันก็คือข้อตกลงเรื่องลูก

ไม่ทราบค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่เด็กก็ไม่จำเป็นต้องทราบค่ะ
แล้วก็ถึงแม้คือมันไม่ใช่เรื่องของเด็กอะค่ะ
แล้วก็เขาก็คงไม่เข้าใจอยู่ดี
เนี่ยค่ะคุณแอปทักษะออนแต่งงานกับคุณสงกรานเตชนรงค์
เมื่อ ยี่สิบสอง เมษายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ
โบนันซ่าเขาใหญ่ก็มีลูกสาวน้องปีใหม่เนี่ยค่ะ
สุดท้ายก็คุณแอฟยอมรับว่าจดทะเบียนหย่าเรียบร้อยแล้ว

ใครที่ชื่นชอบคุณแอฟทักษะออนก็ติดตามไทยรัฐทีวีได้
ใช่ค่ะดิฉันดูตลอดเลยช่วงสาย

นั่นไงกำลังแบบนึกอยู่นึกอยู่ ดูจริงแต่นึกอยู่

คุณแอฟจะชอบถูกแซวไงเพราะว่าคุณแอฟจะเรียบร้อยมาก
พี่ปุ๋ยพี่มนต์วันอย่างนี้เห็นไหมจำได้เห็นไหม

ห้านาทีนี่ผมว่าดูเนี่ยผมว่าตัวจริง